ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวก็ต้องส่งกำลังใจให้เหมือนกันนะคะ
สำหรับครอบครัวของพี่นิน่ากับพี่แบงค์พัชระ
เพราะว่าพี่แบงค์ตรวจพบว่าเป็นก้อนเนื้อร้ายที่บริเวณตับ
ล่าสุดเลยพี่นิน่าเขาก็ออกมาอัปเดตอาการนะคะว่าตอนนี้

แต่ก็ยังไม่ท้อลุยรักษาต่อเลยค่ะ
ส่วนอาการล่าสุดจะเป็นยังไงไปฟังจากพี่นิน่ากันเลยจ้า
ของคีโมเฉพาะจุดก็คือไม่ได้เป็นแบบเข้าเส้นอย่างที่เราเห็นก็คือ
พอไปเฉพาะจุดปุ๊บผลข้างเคียงมันก็จะน้อยกว่า
ก็ยามันก็จับตัวกับก้อนดี
แต่ว่ามันก็จะยังเหลืออยู่นิดหน่อย
ซึ่งพอเหลือปุ๊บเขาก็ใช้วิธีจี้ด้วยความร้อน
เป็นเป็นการจี้ความร้อนให้ก้อนนี้มันมันฝ่อไป
มันตายไปก็ตอนนี้ขั้นตอนมาถึงตรงนี้

เจอค่อนข้างถือว่าค่อนข้างเร็ว
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะก็คือพี่โดมมาตินวัยสี่สิบเก้าปี
หลังจากเข้าผ่าตัดเปิดกระโหลกเอาก้อนเนื้อที่กดทับสมองออก
เมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
ล่าสุดตอนนี้อาการดีขึ้นจนเกือบเป็นปกติแล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้เป็นมะเร็งอย่างที่ลือกันด้วยค่ะ
คุณหมอบอกว่ามีโอกาสที่อ่อนแรงใน สามสิบเปอร์เซ็นต์
คือ เดี้ยงแน่นอน

แต่กายภาพได้คือคืนแรกที่ออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บ
กำมือ ได้ฮะ

ขอบคุณคุณหมอมากขอบคุณการแพทย์
ช่วงที่ผ่าตัดเนี่ย

และคราวนี้เนี่ยก็ครอบครัวพี่ๆน้องๆ
ญาติญาติแฟนเราหรืออะไรทุกคนก็เป็นกำลังใจ

สิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือตัวเรานี่แหละ

แต่ว่าตัวเราต้องให้กำลังใจตัวเองด้วย
ยังไงก็สู้นะคะกับทุกครอบครัวที่เจอกับเหตุการณ์แบบเดียวกัน